ไปติดตามกันว่าโปรจากชาติใดที่คว้าแชมป์ได้นะคะ จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีค่ะ
นักกอล์ฟไทยไม่สามารถคว้าแชมป์มาครองได้ครับ
โดยเป็นโปรกอล์ฟจากออสเตรเลียสกอตเทนคว้าแชมป์ไปครอง
ที่สนามสันติบุรีสมุยคันที่คลับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีวันสุดท้าย
เป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างพรมมีสวัสดิ์โปรกอล์ฟชาวไทย
ผู้นำในวันที่สามและสก๊อตเฮนนักกอล์ฟชาวออสเตรเลีย
โดยพรมมีสวัสดิ์มาพลาดเสียสองโบกี้ในหลุม สิบสี่ และ สิบเจ็ด

ส่วนอันดับสองเป็นของนักกอล์ฟไทยกันเจริญกุล

พลาดอีเกิลในหลุมสุดท้ายชวดเพย์ออฟไปอย่างน่าเสียดาย

คว้าถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
และเงินรางวัล ห้าหมื่นสี่พัน เหรียญสหรัฐไปครองได้สำเร็จ
นับเป็นแชมป์เอเชียนทัวร์รายการที่สิบของเจ้าตัว
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสนามกอล์ฟสันติบุรีสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี